ยังมีแผนปฏิบัติการในการไปดูปล่องดูช่องดูโพรง
นี่เป็นอีกหนึ่งความหวังเพราะว่าหลายคนก็มองว่า
ถ้าต้องสู้กับธรรมชาติจริงในเรื่องของการดำน้ำในถ้ำเนี่ย

หลายคนเริ่มมองทางเลือกเรื่องของการสำรวจปล่อง

ซึ่งก็คือทีมของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

ส่วนทีมที่ไปทางปีกซ้าย
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเขาเจอปล่อง

แล้วก็มีปล่องที่ดูแล้วเป็นความหวังด้วย

ก็เกาะติดไปกับภารกิจของทีมกู้ภัยอาสาที่เดินทางขึ้นเขานางนอนด้วย
ดูสิแล้วก็ลุยขึ้นไปกันแบบนี้พร้อมกับทีมนะครับ
ก็เส้นทางค่อนข้างยากลำบากนะ
ค่ะโดยเป็นการสำรวจปล่องที่ห้าเหนือถ้ำหลวงนะคะ
ซึ่งถ้าเรานึกภาพแผนที่ในหัวตามนะคุณผู้ชม
ปล่องนี้ถ้าเรามองภาพจากปากถ้ำหลวงเนี่ย

และอยู่เหนือถ้ำทรายทองซึ่งอยู่ท้ายถ้ำหลวงอีกทีหนึ่ง
ก็คือเลยพัทยาบีชเข้าไปอีก
คือเกือบจะสุดทางของถ้ำหลวงข้างล่างแล้วนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทีมสำรวจเขาลงไปสำรวจเบื้องต้น
ปล่องที่มันเป็นทางแยกซ้ายขวา ครับ
ลงไปทางขวาประมาณสามเมตร
เขาก็ไปกันทางขวาก่อนเจอทั้งซ้ายทั้งขวา
ก็ลองไปทางขวาดูก่อนปรากฏว่าทางขวาเนี่ยตันค่ะ

ไปทางซ้ายก็ตันอีก
วันนี้ขอสำรวจอีกสักรอบหนึ่งนะ

คือเขาบอกว่ามันมีความน่าสนใจไง
คือมันเหมือนมีสัญญาณบอกอะไรสักอย่าง
ปล่องนี้มันจะสามารถทะลุลงไปข้างล่างได้
แต่แม้ซ้ายตันขวาตัน

คือครั้งนี้เช้าวันนี้ไปสำรวจอีกรอบหนึ่ง
กู้ภัยลงไปประมาณ สี่ถึงห้า คน
พอลงไปเสร็จปุ๊บขอไปดูทางซ้ายอีกที

คราวนี้ขอโรยตัวลงไปในแนวดิ่งแล้วกัน
เพราะเมื่อวานไปแค่ทางขวากับทางซ้าย
ยังไม่ได้ลงลึกในแนวดิ่งลงไป
ก็ลงไปค่ะปรากฏว่าลงไปได้เรื่อย
ลงไปเรื่อยจนถึงความลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตร

คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เจอโถงใหญ่

มันน่าจะเชื่อมไปยังเมืองลับแลค่ะ

เขาบอกว่าเหมือนเป็นการกล่าวขาน

มีเมืองลับแลเป็นโถง

เจ้าหน้าที่ลงไปร้อยเมตรแล้วเจอโถงใหญ่

ที่เขาคุยกันที่ชาวบ้านเขาเล่ากันพูดกัน
ซึ่งมันอยู่ถัดจากหาดพัทยาในถ้ำหลวงไป
ปล่องนี้อยู่เหนือถ้ำทรายทอง
เป็นอีกหนึ่งจุดที่เข้าสำรวจนะคะ

ทีมขึ้นมาเนี่ยเจอสี่ปล่อง

มันจะทะลุกับโพรงถ้ำหลวงได้
ซึ่งการสำรวจปล่องนี้อย่างที่บอกไปนะคะ

เพราะว่าเชื่อว่ามีการทดสอบทั้งเรื่องของการหย่อนบุหรี่ลงไป เรื่องของการเทน้ำลงไป ก็รู้สึกว่าข้างล่างมันน่าจะมีโถงใหญ่อยู่อีก

ถ้าไปปีกขวาของท่านวิราชัย
ผมเรียกว่าปล่องตัวแอล
เพราะท่านอธิบายมาว่ามันเป็นลักษณะตัวแอล

แต่ถ้าไปปีกซ้ายที่วันนี้คุณวัชรีไปพร้อมกับ

เราเรียกว่าเป็นปล่องเมืองลับแลแล้วกัน

ล่องเมืองลับแลวันนี้เจ้าหน้าที่พยายามลงไป
เป็นร้อยเมตรเลยนะแล้วบอกมีโถงเจอโถงแต่ว่าทีนี้โถง
มันจะเดินทะลุเข้าไปที่ถ้ำหลวงได้หรือไม่

กลับมาวางแผนก่อนเตรียมอุปกรณ์ก่อน

เพราะว่าตอนที่ลงไปมันบ่ายแก่แล้ว
คุณสามโมงแล้วคุณ ครับ มันจะมืด
ทีนี้ก็เลยวันนี้กลับมาวางแผน
เชื่อว่าพรุ่งนี้ยังคงที่จะลงไปที่ปล่องเมืองลับแลกันต่อ
นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวังทุกวิถีทาง
ในการที่จะเข้าถึงถ้ำหลวงเข้าถึงตัวเด็กให้ได้นะครับ